ท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลาไปที่วัดใหม่พรมพิรามที่พิศนุโลกแล้วนะฮะ
หลังจากที่เจ้าวาดวัดเนี่ยยอมรับว่าขึ้นป้ายไม่ให้หมอปลาเข้า
สุดท้ายต้องเอาลงแล้วก็เผาไปแล้ว

นอกจากว่าคนจะตำหนิท่านว่ามุสาโกหกใช่ไหมคะ

อาตมาฉันหมูกระทะจริงอัตมาฉันเหล้าจริง
เอาเป็นว่าเมื่อชาวบ้านไม่ยอมรับเนี่ยเดี๋ยวอีกสามวันเนี่ยศึกก็แล้วกัน

เขาบอกมันมีขั้นตอนเคลียร์เอกสงค์เอกสารนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้เนี่ย

ขอโทษโยมเนาะทุกทุกท่านที่
ตัว อาตมาเองผิดพลาดไป ในข่าวครั้งนี้ ขอโทษจริง อยากให้ชาวบ้านเขาให้อภัยไหมครับ ๆ ก็อยากให้ให้ เขา ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างครับให้อภัยไหมเอ่ย ก็ก็เมื่อสามปี
ก็ขอโอกาสมาแล้ว ก็ขออีกสักครั้งหนึ่ง
จะขออีกสักครั้ง

อยากเปลี่ยนไหมครับนี่เพิ่งดื่มมาต้นเดือนเนี่ย ว่ายังไงบ้าง ชาวบ้านว่ายังไง ขอโอกาสอีกสัก วันนี้มา เออชาวบ้านว่าไง

เมื่อกี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาให้โอกาสไปหนึ่งครั้งแล้ว
แล้วเขาสงสารกลัวจะไม่มีที่อยู่กลัวจะไม่มีที่ยืน
แล้วครั้งนี้หลวงพ่อว่าไงหลวงพ่อพิจารณาตัวเอง
ผมจะไม่ได้ขับไล่กันแต่หลวงพ่อพิจารณาตัวเองได้ไหม

ให้พิจารณาใช่ คนมีสมองนะครับ

ไม่ขับไล่ ให้พิจารณาดีกว่าให้พิจารณาตัวเอง
จะได้เป็นธรรมกันทั้งสองฝ่าย
ก็ยินดีโยมนะเอายินดีจะพิจารณาตัวเอง
อาตมาขอโอกาสอีกสามวันจะคือศึก
นี่ฮะทีแรกบอกขอโอกาสจากชาวบ้านอีกสักครั้งได้ไหม
ชาวบ้านบอกให้โอกาสไปตั้งนานแล้วอะ
คือเมื่อสามปีก่อนเนี่ยย้อนไปสามปีก่อนนะฮะ
เจ้าวาดวัดใหม่พรมพิรามเนี่ยรูปนี้ครับ
พระครูธีรศาสตร์เนี่ย เคยถูกชาวบ้านเนี่ย
พยายามที่จะจับผิดเอาผิดเรื่องกินเหล้า
ฉันหมูกระทะแต่ตอนนั้นมันไม่มีหลักฐาน
แกนนำในพื้นที่ผู้นำชุมชนก็เลยบอก
เอาอย่างนี้เมื่อไม่มีหลักฐานเนี่ยก็ให้โอกาสเขาก็แล้วกัน

สุดท้ายเวลาผ่านมาผ่านมาผ่านมาเนี่ย
มันมีเรื่องมีราวจนได้นะฮะนอกจากเรื่องป้ายแล้วนะ
เนี่ยเจ้าวาดวัดใหม่พรมพิรามยอมรับว่าเพิ่งดื่มเหล้าเมื่อหนึ่งพฤษภาคม
คือตอนแรกท่านบอกว่าอุ๊ยไม่ได้ดื่มสักพักนึงแล้วนะตั้งนานแล้วนะ
ก็เลยถามว่าตั้งนานแล้วเมื่อไหร่หนึ่งพฤษภาคม
แล้วขึ้นป้ายเนี่ยสองพฤษภาคมใช่ไหมใช่ไหม
ไปจ้างเขาทำป้ายเนี่ยเหมือนกับรู้หรือยังไงว่าเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวหมอปลาจะมา
สุดท้ายเป็นเรื่องต้องขอบคุณป้ายนี้เลยนะฮะ
แล้วถ้าไม่ได้ทำผิดจะไปกลัวอะไร ใช่
พอวันนี้หมอปลาเนี่ยเข้ามานะมากับทนายภัยศาลด้วย
คุณน้ำฟ้าภรรยาด้วยป้ารัตนาก็มาด้วย
ป้ารัตนามาเนี่ยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเมื่อสักครู่นี้คุณกันจอมพลังนี่เข้ามาด้วย คือมาเนี่ยตั้งใจมาวัดใหม่พรหมพิรามเนี่ยเพื่อจะมาทำบุญเรื่องป้ายที่เจ้าวาดวัดเนี่ยเขาไปสั่งทำพันแปด
ไหนก็ทำแล้วก็เผาแล้วเนี่ยมาทำบุญค่าป้ายให้กันแล้วกันค่ะนั่งคุยไปคุยมาซักไปซักมาชาวบ้านทราบข่าวมากันเต็มแล้วตกลงเนี่ยอยู่ดีเจ้าวาดยอมรับค่ะบอกอัตมาฉันหมูกระทะแล้วก็ดื่มเหล้าจริงคือความผิดเนี่ยมันไม่ถึงขั้นอาบัตรปราชิกก็จริงก็อย่างที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังใช่ไหมค่ะบอก
กระทะอะไรกันเสร็จเนี่ยก็มาชวนกันปลงอาบัติ แล้วก็ทำอีกแล้วก็ทำอีกซึ่งอย่างนี้เนี่ยถ้าคือทางกฎของสงฆ์คุณอาจจะบอกว่าปลงอาบัติได้ก็จริง แต่ชาวบ้านเขาติฉินนินทาชาวบ้านเขาไม่ยอมรับ อืม ค่ะ ใช่ แล้วที่น่าตกใจคืออะไร คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่าที่ดื่มเหล้าเนี่ยเพราะเครียด เครียดเรื่องงาน เครียด อ้าว ก็คุณเป็นพระแหละคุณเครียดแหม หาทางแก้เครียดหาทางปลงไม่ได้เลยเป็นพระ
เนี่ยกิลงกิเลสนี่คุณไปแก้ด้วยการดื่มเหล้า น้องเมื่อสักครู่เนี้ยน้องผู้ชายที่เสื้อสีน้ำเงินที่ยืนคุยอยู่อะ บอกว่าเนี่ยนี่นี่น้องคนเนี้ย ตอนที่คุยคุยอยู่นะที่เจ้าวาดบอกจะขอโอกาสอีกสักรอบได้ไหมเนี่ยน้องเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเอางี้ดีกว่า หลวงพ่อเนี่ย ไปกินหค่ะ อืม มูกระทะไปดื่มเหล้าเนี่ยแล้วยังมุสาอะไรเนี่ย คือผิดสงผิดศีลเต็มไปหมดผมเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ย

เรื่องนี้ออกมาก็อย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะเขาก็บอก
อีกสามวันเนี่ยเดี๋ยวจะศึกนะตามความต้องการของชาวบ้านที่
บอกว่าให้พิจารณาตัวเองแต่ขอใช้เวลาสามวันนี้จัดการเรื่อง
ราวทุกอย่างในวัดให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนอ่ามันต้องมีเอกสงค์
เอกสารตรวจสอบบัญชงบัญชีอะไรของวัดในฐานะเจ้าวาด ส่วน ศึก
แล้วจะกลับมาบวชใหม่อีกไหมอ่านี่ฮะพระครูธีรศาสตร์บอกว่าอันนี้

เรื่องของสุราเนี่ยดื่มเหล้าเนี่ยจริงจริงไหมถ้าจริงไม่จริงเนี่ย
ฝากพระอาจารย์บอกกับทางสังคมหน่อยครับว่าจริงหรือเปล่า จริง อ๋อพระอาจารย์
ก็มีดื่มบ้างใช่ไหม เมื่อไหร่ครับอาจารย์ นานหรือยังฮะ ดื่มตอนไหนครับดื่ม ฮะ ก็นานแล้วอยู่ ในขณะบวชป่ะฮะ ในขณะบวช อ๋อ ดื่มดื่มเพราะอะไรวันนั้นที่ดื่มเพราะอะไรครับอาจารย์ฝากเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ดื่ม
อืมก็เครียดเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง เครียดเรื่องงาน หลวงพ่อมีคนส่งคลิปมาให้เป็นคน
เก็บของเก่าอะครับเขาบอกว่าเขาเจอขวดที่วัดแห่งนี้เป็นแค่

อ๋อ
แสดงว่าที่เขามาเก็บนี่คือของหลวงพ่อใช่ไหมฮะ

นี่ หลวงพ่อบอกยี่ห้อเลยนะ ใช่

แต่เราไม่อยากพูดชื่อนะคะว่าโปรโมทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เขาก็ถามกันว่าเออแล้วศึกแล้วเนี่ยจะกลับมาบวชใหม่ไหม
คือบวชใหม่ได้นะฮะไม่ใช่ปราชิกไม่ได้ปราชิก
แต่ชาวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายถึงขั้นบอกเลยนะบอก
ถ้าจะบวชวงบวชใหม่ก็แล้วแต่นะแต่อย่ามาบวชวัดนี้
เขาบอกอย่างนี้เลยเขาบอกอย่างนี้เลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ คุยไปคุยมาเสร็จสับเรียบร้อย
พระครูธีรศาสตร์จ้าวาดวัดใหม่พรมพิรามณขณะนี้
ซึ่งเดี๋ยวอีกสามวันจะศึกเนี่ยก็ได้แนะนำหมอปลาด้วย
บอกว่าเออเวลาไปตรวจสอบพระอะไรพวกนี้เนี่ย
ก็ไม่ควรไปใช้ความรุนแรงกับพระนะ
อย่างเช่นไปเคาะประตูไปพังกุฏิอะไรพวกนี้เนี่ย
อย่าไปใช้ความรุนแรงแต่ก็ขอชื่นชมแหละ
การทำหน้าที่ของหมอปลากับทีมงานเนี่ย

เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะศึกจริงอีกสามวัน
แล้วก็ขอบคุณด้วยที่มามอบปัจจัย
มอบเงิน๑๘๐๐บาทค่าป้าย
ที่หลวงพ่อเนี่ยสั่งทำแล้วต้องปลดมาแล้วก็เผาทิ้ง
นี่ฮะนี่คุณกันจอมพลังเขาบอกงั้นเลย
ปัจจัยทำบุญเพิ่มให้ห้าร้อยบาท
ถามว่าค่าอะไรบอกค่าหมูกระทะ ค่าหมูกระทะ
นี่ฮะแล้วก็ให้นี่ให้ป้ารัตนา
ใส่ซองให้ไปถวายพระ

เสร็จก็กลับเข้ากุฏิ ด้วยท่าทีสงบปนเศร้าหมอง
เดินกลับเข้ากุฏิด้วยท่าทีสงบปนเศร้าหมอง
ถามเรื่องนี้นะครับไปยังเจ้าคณะจังหวัดพิศนุโลกนะฮะพระราชรัตนสุธีนะ
ท่านบอกว่าเรื่องที่พระครูธีรศาสตร์จ้าวาดวัดใหม่พรมพิราม
รับว่ากินเหล้าแล้วก็กินหมูกระทะ

แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของพระที่จะศึก

ศึกก็ส่วนศึกแต่คณะสงฆ์เนี่ยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องต่างๆที่ถูก
ร้องเรียนแล้วต้องตรวจสอบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวัดด้วย อ่า เงินทองบัญชงบัญชีค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ได้ดำเนินการเอาไว้ อืม
ถ้ามันมีความผิดแม้จะศึกไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการดำเนินการย้อนหลังกัน ค่ะ
ตินี่ก็ได้คุยกับชาวบ้านนะครับวันนี้ก็มากันเยอะเลยนะฮะ
คือชาวบ้านบอกว่านี่ความจริงไม่ใช่ไม่ให้โอกาสนะ
ให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วนะสำหรับหลวงพ่อรูปนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวแต่มันไม่มีหลักฐานดื่มเหล้ากินหมูกระทะ
มันไม่มีใครเห็นกับตาไม่มีหลักฐานมีแต่แบบพูดบอกกันมา
แต่ตอนนี้พอหลวงพ่อบอกด้วยตัวเองเนี่ยทุกคนบอกโอ้โหก็ตกใจนั่นแหละ
แม้จะเคยรู้มาก่อนแต่ก็ตกใจ ไม่เคยคิดว่าพระที่เคยกราบเคยไหว้เนี่ย

เราก็ตกใจว่าแบบ ไม่คิดว่าท่านจะทำแบบนี้
ที่จริงแล้วเราก็อยากให้โอกาสเนอะว่าถ้าท่านแต่ว่าเขาเคย
ชาวบ้านเขาเคยให้โอกาสมาแล้วไง ทีนี้มันก็ท่านก็ต้องพิจารณาตัวเองแหละ
แสดงว่าเรื่องป้ายนี่มันอาจจะเขาเหมือนจะร้อนตัว ร้อนใช่

ก็ชาวบ้านเขาจะบอกว่าถ้าพระไม่ผิดจริงท่านจะติดทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็อยากให้แบบท่านเปลี่ยนใหม่อะแบบ สร้างวัดให้เจริญ อะไรอย่างเงี้ย
ให้เรียกความศรัทธาของชาวบ้านให้มาทำบุญที่วัด
เพราะทุกวันนี้เรากราบไหว้ไม่รู้ว่าเรากราบไหว้อะไรกันอยู่
แต่อันที่จริงแล้วเรานับถือผ้าเหลืองจริง
ขณะที่หมอปลานะครับบอกว่าเวลาที่ไปตรวจสอบเรื่องของพระ
ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบพระนอกรีดตามที่มีการร้องเรียนกันมาเนี่ย
ยืนยันว่าไม่เคยล้ำเส้นไม่เคยบุกเข้าไปพัง
หรือว่าทำลายสิ่งของอะไรต่างนานา
แล้วไม่เคยบุกเข้าไปหากไม่ได้รับอนุญาตจากชาวบ้านในพื้นที่
ที่เขาคอยดูแลวัดต่างที่มีปัญหาที่ได้รับแจ้งมา

กรณีที่วัดใหม่พรมพิรามขึ้นป้ายปลุกกระแสต่อต้านเนี่ย
ปลาบอกว่าไม่โกรธนะฮะแล้วจะไม่ฟ้องอะไรด้วย
ตรงนี้นะฮะหมอปลาบอกไม่ฟ้องนะฮะแล้วก็ไม่โกรธด้วย
แล้วที่ชวนคุณกันจอมพลังมาในวันนี้เนี่ย
คือคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาจะรู้จักกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะ
ซึ่งวันนี้ก็มาร่วมตรวจสอบเพราะว่าอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติของสงฆ์เนี่ยไปถึงภาคส่วนของการเมืองด้วย
ก็เลยเลยเชิญมาตรงนี้ด้วยกันมาตรวจสอบด้วยกัน
ทุกคน ไปขออนุญาตก่อนนะ ไม่มีไม่ไม่เคยมีวัดไหนที่ไม่ขออนุญาตยกเว้นวัดบางยะแพรกเพราะเราขออนุญาตไม่ได้เพราะ อันนั้นมันเป็นเจ้าอาวาสเราจะขออนุญาตใคร
ไม่ทุบเราจะไม่ล้ำเส้นหรือก้าวล่วง หรือทำลายถ้าเขาไม่ได้รับให้เราอนุ
ญาตแต่หลายคนถามว่าแล้ว
ว่าความคิดของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือน

เขาก็มีสิทธิ์ขึ้นป้ายเขาจะขึ้นยังไงก็ได้

แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมเอาป้ายกลับไปขึ้นเนี่ย

สำหรับชาวพุทธมันคือเรื่องที่ร้ายแรง

แต่ไม่ได้รับผลลงโทษอะไรเลยอะ

มันสมควรที่จะได้รับบทลงโทษทางกฎหมาย

ไม่ให้คนพวกนี้ไปทำความผิดซ้ำซาก

ถ้าวันนี้ทำผิดแล้วไม่ได้รับบทลงโทษ

มีเมียพระอะไรจะโผล่ออกมาอย่างนี้เรื่อย
แสดงว่าท่านเนี่ยมีพิรุษนะฮะ

เราทำทุกอย่างภายใต้กฎหมายการที่เข้าไปวัดไหนเนี่ย
เราไปกับสื่อมวลชนสื่อมวลชนเนี่ย
ว่าจะเป็นพี่ติน้องมนต์น้องอาร์มทุกช่องเข้าไปขอก่อน

สำหรับใครก็ตามที่พูดอะไรไม่อยู่ในข้อเท็จจริงนะ
การที่ว่าจำเนินคดีอะไรทางทีมผมกับหมอปลาไม่ทำหรอก
เพราะหน้าที่ของเราเนี่ยเราต้องการไปจัดการมารศาสนาวันนี้
วันนี้จะเห็นว่ามีป้ารัตนามาด้วยนะ

ที่หมอปลาดูแลอยู่นะครับนี่ก็เป็นคนดังทางโซเชียลนะครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไมป้ารัตนาที่มีวลีติดหูชาวเน็ตชาวโซเชียล
ขอให้พระลงโทษอย่างหนักเนี่ย
คืออย่างนี้ฮะวันนี้ที่พิศนุโลกใช่ไหม
แต่เดี๋ยวคณะของหมอปลาเนี่ยเขาจะเดินทางไปร่วมงานแต่งของทนายโนบิทนายโนบิตะ
ทนายกิจสดาโลหิตดีที่อุดรธานีวันพรุ่งนี้

ทนายโนบิตะจะแต่งงานพรุ่งนี้
ป้ารัตนาก็จะไปงานด้วยก็เลยมาด้วยกันนี่

ท่านผู้ชมครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการไปตรวจสอบเรื่องสงฆ์ของหมอปลาแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะฮะ
คือก็ต้องยอมรับว่าก็มีบางฝ่ายที่เขาก็มองว่าเออบางครั้งไม่เหมาะสมอะไรก็มีใช่ไหมเรื่องการบุกไปอะไรไป
นี่มีเพจเฟซบุ๊กทนายธรรมราชนะฮะ
โพสต์เอาไว้แบบนี้ บอกพระวัดไหนที่ถูกหมอปลาเข้าไปตรวจสอบ โดยยังไม่ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ หรือไม่มีอำนาจตามกฎหมายทำให้ได้รับความเสื่อมเสีย พร้อมเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับวัดและพระสงฆ์
อ่าเราก็โทรศัพท์ไปอยากจะสอบถามรายละเอียดหน่อย ว่าเออมันยังไงกัน ค่ะ
ทนายธรรมราชเนี่ย บอกแค่ว่ายืนยันว่าไม่ได้หิวแสง แล้วยินดีเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้จริงแต่ว่าต้องตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมในส่วนของเขาก่อน
หากเห็นว่าวัดไหนพระรูปไหนถูกกลั่นแกล้งถูกจับศึกโดยไม่เป็นธรรมโดยไม่ยินยอมและขัดต่อกฎหมายเนี่ยก็จะรับปรึกษาทางกฎหมายแล้วก็ทำคดีให้ประมาณอย่างนั้น อ่า ค่ะ
เขาก็ชี้แจงมาเท่านี้นะฮะประมาณอย่างนี้ นี่นะคะ
เรื่องราวเกี่ยวกับพระมันเยอะจริงแล้วพี่ผู้หญิงที่เป็นชาวบ้านให้สัมภาษณ์พูดดีมากเลยนะพี่อุ๋ย
บอกว่าก็เคารพแล้วก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนาในพระสงฆ์นะแต่ทุกวันนี้พอมีข่าวลักษณะแบบนี้กลับมาคิดทุกทีเลยว่าเรากำลังกราบไหว้อะไรกันอยู่
คือเราต้องมองในในอีกมุมหนึ่งก็คืออย่างนี้เราช่วยกันทำให้พระที่ประพฤติปฏิบัติไม่ดีเนี่ยได้ออกไปจากพระพุทธศาสนา

ยังเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็เข้าวัดกราบพระไหว้พระที่เราเห็นว่าเออประพฤติปฏิบัติดีเหมือนเดิม ใช่ นะคะ